มีลางบอกเหตุไหมว่าจะโชคดี แล้วหลังจากนี้ยังทำอาชีพเดิมไหม
ตามเดิมเดิม จะได้ไม่ต้องไปออกนัดลำบาก อ่า โอ้เราเราขายตามนัดด้วยใช่ไหม
ไหม เออหวยนี่ซื้อเมื่อไหร่ ซื้อเมื่อไหร่
หลายวัน สี่สี่ห้าวันที่แล้วครับ เพราะญาติเขาเอามา เอามาให้เขาสั่งอยู่แล้ว โอ้
ทะเบียนรถเขา แล้ว ถูกสามสิบล้านแล้วตอนนี้
คิดจะทำไงบ้างไหม ยังไม่ได้คิดอะไรต้องคิดใช้หนี้ให้ติ๋ม
มีมีลูกทั้งหมดกี่คนนะ โอ้ยสามคนมันเรื่องเล็ก สามคนค่ะ ทำงานกันหมดแล้ว มีลูกสาม
คนมีญาติพี่น้องแปดสิบ ตอนนี้ตอนนี้มีเพิ่มใช่ไหมครับ มีเพิ่ม
ปกติถูกแบบนี้บ่อยไหมครับ ถูก รางวัล ต่าง ไม่ ไม่ไม่ ถูกไอ้ไอ้ลอตเตอรี่ใบไปสองตัวสามตัว เออ แล้ว เออ เราจะเลือก
อาชีพนี้ไหม ยังจะขายข้าวแกงต่อไป ไม่เลยผมไม่เลยเหมือนกันขายตรงนี้อะ
ยังไม่มีบ้านอยู่เลยยังไม่มีที่อยู่ นา ใช่ใช่ ทีแรกที่ได้ยิน ประกาศว่า